เป็นเรื่องราวดีนะคะของผู้จัดละครคนดังค่ะ
พี่ชอตสายทิพย์แล้วก็คุณเอสวรริส

นำน้ำดื่มกว่าหนึ่งหมื่นขวดนะคะ
ไปส่งต่อกันที่กองอำนวยการ

ต้องบอกว่าเป็นเวลากว่าสองเดือนแล้ว
ที่คนไทยได้สูญเสียพ่อของแผ่นดิน

แต่ว่าเหล่าประชาชนชาวไทยและคนบันเทิง
ก็ยังคงตั้งใจที่จะเดินทางไปกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
และทำหน้าที่จิตอาสาบริการประชาชน

ชอตสายทิพย์และเอสวรริศค่ะ

วีวีสารนัทและก้อยอรัชพรค่ะ
นำน้ำดื่มมามอบให้กับกองอำนวยการ

บริเวณสนามหลวงเป็นจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ขวดนะคะ
เพื่อนำไว้ใช้บริการประชาชนต่อไปค่ะ
โดยมีพลตรีพงศวัสดิ์พันจิตนะคะ

เป็นผู้รับมอบน้ำดื่มค่ะ

เหนือไปจากการที่นำน้ำมาบริจาคในวันนี้
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลออกไป

หรือมีอะไรที่พวกเราพอจะช่วยกันได้บ้าง

เราบริจาคน้ำแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น ขวดเนี่ยฮะ

ซึ่งวันนี้เขาใช้กันอยู่เฉลี่ยประมาณวันละสามแสน
น้องก็จะมีการจิตอาสาให้ใช้แค่ขวดหนึ่งเพื่อลดขยะ
แล้วก็มาช่วยน้อง ใช้วิธีเติมกัน ใช้วิธีเติม
บรรยากาศที่ บริเวณนี้มันมันมันมีแต่สิ่งดีๆ
พอมาแล้วมันก็รู้สึกแบบอบอุ่นเหมือนกันนะ
ที่คนไทยแบบ รวมตัวรวมใจกันได้
เราก็เลยจับมือกันแล้วก็ตั้งใจทำ ยี่สิบห้า กิจกรรมทำดีตามรอยพ่อนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการดีๆ